มาดูความคืบหน้าคดีสำคัญนะคะเมื่อวานนี้
ก็คือคดีระเบิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้า

เหตุการณ์ก็คือการระเบิดที่แยกราชประสงค์บริเวณหน้าสารพระพรม

ตำรวจใช้เวลาสืบสวนสอบสวนประมาณหนึ่งเดือนออก
หมายจับไปทั้งหมด สิบเจ็ด คน
สามารถควบคุมตัวได้สองคนเป็นผู้ที่ก่อเหตุ

นอกจากนี้คนอีกหนึ่งคนที่จับกลุ่มได้

ในสิบห้ารายชื่อคือนางวันนาสวนสรร
นางวนาสวนสรรมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับคดีระเบิดที่แยกราชประสงค์
ก็คือเป็นผู้ที่ไปเปิดห้องเช่านะคะ
ชื่อว่าไมมูนากาเดนโฮม
ซึ่งจุดนี้ตำรวจเขาสืบทราบมาว่า

พบชิ้นส่วนของการประกอบระเบิดด้วยนะคะ

ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนางวันนาได้
ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ขณะที่เดินทางกลับมาประเทศไทย
คือนางวันนาหนีไปที่อิสราเอล
แล้วก็มีข่าวออกมาตลอดว่านางวันนาก็อยากจะกลับมา

แต่ว่าไม่สามารถเดินทางกลับมาได้นะคะ

พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรอง

รับตัวนางสาววนาสวนสรรหรือไมซาระ
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีร่วมกับพวก สิบเจ็ด คน
ก่อเหตุระเบิดที่สารเท้ามหาพรมแยกราชประสงค์
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อย

เป็นผู้เช่าห้องพักให้กับกลุ่มผู้ต้องหา
ซึ่งตำรวจสืบทราบมาว่านางสาววันนา
เดินจะเดินทางกลับมาประเทศไทย
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ก็คือวัยสามขวบและหนึ่งขวบ
ขณะที่ครอบครัวก็มารอรับ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งตำรวจได้ควบคุมตัวนางสาววันนา

และจากนั้นก็แจ้งข้อหาให้ทราบ
โดยมีนายบดีสอนเผ่าสุท
ทนายความจากสภาธนายความ
นายอิฉาสวนสรรพี่ชาย
และนายอิบราฮิมคมขำผู้ใหญ่บ้าน

บอกว่าคดีที่คนร้ายลอบวางระเบิดที่แยกราชประสงค์
ก่อนหน้านี้ออกหมายจับไป สิบเจ็ด หมาย

คนนี้ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะคะ

สามีชาวตุรกีของนางสาววันนา

สารทหารอนุมัติหมายจับไปแล้วค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหานางสาววันนาหกข้อหาด้วยกันนะคะได้แก่
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

จนเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย
และมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
และทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายและทำให้เสียทรัพย

ถูกระเบิดที่ใช้เฉพาะแต่การสงคราม
ที่นายทะเบียนออกใบอนุญาตให้ไม่ได้ไว้ในครอบครอง

ไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และร่วมกันมียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุ
ญาตค่ะ พลตำรวจเอกศิวรายังกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าการ
จับกลุ่มครั้งนี้ไม่ใช่การส่งตัวผู้ร้าย
ข้ามแดน แต่ว่าเป็นการจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ เมื่อสืบทราบ
สาววันนาเนี่ยเดินทางมาจากประเทศไหนด้วย คดีนี้สรุปสำนวนส่ง
ผู้ต้องหาที่เหลืออีกสิบสี่คนตอนนี้ยังคงหลบหนี
ซึ่งอาจจะอยู่ในประเทศหรือว่าหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วก็ได้ค่ะ
ด้านนางเอ็มออนสวนสรรพี่สะพ้ายของผู้ต้องหาก็คือนางสาววันนานี่นะคะ
เปิดเผยทั้งน้ำตาเลยบอกว่าจริงครอบครัวดีใจนะ
นางสาววันนาเดินทางกลับประเทศไทย
จึงเดินทางมาจากพังงาเพื่อมารอรับ
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลย
การกลับมาครั้งนี้เป็นความตั้งใจของนางสาววันนา
เพื่อกลับมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
เพราะยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด
โดยนับตั้งแต่เกิดเหตุและการถูกออกหมายจับนางสาววันนาเนี่ยนะคะ
ข่าวที่พี่สะพ้ายให้ออกมานี่บอกว่าอยู่ตุรกี
ตั้งใจจะเดินทางกลับมาประเทศไทยโดยตลอด
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่ว่าระหว่างนั้น
ถูกกักบริเวณในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง
ซึ่งพี่สะพ้ายก็บอกเหมือนกันบอกว่า
ตัวเองก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นที่ใด
แต่ยืนยันว่าน่าจะอยู่ในตุรกี
โดยถูกจับกลุ่มตัวแล้วก็กักขังไว้พร้อมกับสามี

กระทั่งล่าสุดได้เดินทางกลับมาในประเทศไทย
ช่วงของการทำงานของตำรวจนี่ก็คือการจับผู้ต้องหา
แล้วก็ส่งสารทหารต่อไปแล้วก็ช่วยรวบรวมหลักฐานต่างนะคะ